คุณผู้ชมคะเช้าวันนี้หน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐพาดหัวข่าวใหญ่
ก็คือประเด็นที่ทางกระทรวงวัฒนธรรมเตรียมเสนอประคมย่ำยาม
ให้ขึ้นทะเบียนมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมต่อยูเนสโกนะคะ
ซึ่งคาดว่าจะนำเสนอให้เร็วที่สุดได้ก็คือในปี สองพันห้าร้อย
หัวข่าวใหญ่หน้าหนึ่งแบบนี้ค่ะ
คือทางกระทรวงวัฒนธรรมบอกว่าประโคมย่ำยามเนี่ยคือราชประเพณีโบราณที่สำคัญ
ในพระบรมมหาราชวังควรได้รับการอนุรักษ์และสืบสานนะคะ
นายวีระโรธพจนรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมบอกว่า
การประโคมย่ำยามเป็นราชประเพณีโบราณในพระบรมมหาราชวังค่ะ
ที่ใช้ในพระราชพิธีพระบรมศพหรือพระศพพระราชวงศ์
และถือเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่สำคัญของชาติ
ควรได้รับการอนุรักษ์สืบสารนะคะ
ซึ่งเมื่อวานนี้เขามีการประชุมกันเป็นการประชุมคณะกรรมการส่งเสริม
และรักษามรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม ครั้งที่ สาม ทับ สองพันห้า
ในที่ประชุมเนี่ยเขาก็ได้มีการเสนอให้มีการถอดองค์ความรู้เกี่ยวกับการประโคมย่ำยาม
เช่นการแต่งกายการบันเลงเพลงเครื่องดนตรีที่ใช้
เพื่อให้เป็นความรู้ในการสืบทอดค่ะแล้วก็เป็นแนวทางในการปฏิบัติต่อไป
รวมทั้งเพื่อ เผยแพร่ความรู้ให้กับ นานาประเทศด้วย นะคะ แม้จะหาสิ่งใดมาชั่งขัด ประโยชน์ ซึ่งใต้ฝ่าละอองธุลี พระบาท
ได้ ทรงบันดาล ให้เกิดมีขึ้นแก่ชาติ บ้านเมืองและ ชนนิกร ทั่วไป ให้ได้ ประมาณ พอพัน ก็ โดย ได้มอบ หมายให้กรม ส่งเสริมวัฒนธรรมหรือส วทไปศึกษาค้นคว้า
ไปรวบรวมข้อมูลให้มีความชัดเจนมากขึ้น
เพื่อประกาศขึ้นบัญชีรายการมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติก่อนเป็นอันดับแรก
หลังจากนั้นนะคะเขาก็จะมีขั้นตอนของเขานะคะ
หลังจากนั้น ต้องมี การศึกษา เปรียบเทียบ กัน กับทาง เกาหลีกับทาง ญี่ปุ่น กับทาง เวียดนาม ถ้าไม่ได้อาศัยพระปรีชา ญาณสามารถแห่งใต้ฝ่า ละอองธุลีพระบาททรงพระ มหากรุณ
ซึ่งเป็นประเทศที่มีการเสนอ ขึ้นทะเบียนมรดก ภูมิปัญญาที่จับ ต้องไม่ได้ของ โลกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ชักจูงประชาชน โดยรัฐา ภิบาล โนบาย ฉุกเฉิน ให้ดำเนินเป็น หนทาง ชอบธร
เพื่อให้ทางไทยเองได้มีการเตรียมความพร้อม
สำหรับการนำเสนอขึ้นบัญชีรายการมรดกวัฒนธรรม
ที่จับต้องไม่ได้กับยูเนสโก้ในอนาคต
ลองฟังเสียงท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมค่ะ สำหรับเรื่องการที่จะขึ้นทะเบียนเป็นมรดกของชาติเนี่ยก็จะใช้เป็นเรื่องของรวมทั้งทั้งการสวดและการประโคมดนตรีเนื่องในงานพระบรมศพ นะครับ แล้วก็ให้มีการศึกษาค้นคว้าให้ได้องค์ความรู้ที่ มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีนอกจากนั้นก็ให้ศึกษาเปรียบ

ที่หลายประเทศก็จะมีเรื่องทำนองเหล่านี้

การนำเสนอเรื่องประโคมย่ำยาม

มรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติ

สำนักการสังฆีตสภาวัฒนธรรม

ให้เสนอรายการประคมย่ำยาม

รายการมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม

เข้าสู่คณะกรรมการกลั่นกรองพิจารณา

คณะกรรมการส่งเสริมและรักษา
มรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม

มรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติ
เมื่อได้ประกาศขึ้นบัญชีรายการมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติแล้ว

มรดกภูมิปัญญาที่จับต้องไม่ได้

การดำเนินการทุกอย่างทุกขั้นตอนเนี่ย

จะขอพระบรมราชานุญาต

ว่าจะนำเสนอให้ยูเนสโกพิจารณาได้อย่างเร็วที่สุด

ซึ่งการประคมย่ำยามคือการบันเลงดนตรี
เพื่อการสักการะบูชาและบอกเวลาปฏิบัติงาน
โดยมีระยะเวลาห่างกันทุกสามชั่วโมง
เป็นพิธีสืบทอดมาตั้งแต่สมัยอายุทยาแล้วนะคะ
เนื่องมาจนถึงปัจจุบันดังนั้น

ควรค่าแก่การอนุรักษ์สืบสารต่อไปค่ะ